ผู้ชายเร่ร่อนคนหนึ่งไปเสพยาบ้า

เกิดอาการคลั่งรู้ไหมคะสิ่งที่เขาทำคือ
เสียงดังเอะอะโวยวายด่าทอคนไปทั่วเลยค่ะ
แล้วไปฟ้าไปคว้าท่อนเหล็กยาวจะไปทำร้ายรายเดอร์
เจอรายเดอร์สวนกลับเจ็บสิคะรออะไร
นี่ค่ะสุดท้ายแล้วตำรวจสพบางบัวทอง
พร้อมกับเจ้าหน้าที่เทศมนตรีบางครูรัฐนะฮะ
ต้องไปตรวจสอบตรงเพิงพักตรงนี้เนี่ย

เจ็บค่ะคนนี้ชื่อว่านายคมกริจโพนีนะคะ
ไปพบว่ามีบาดแผลที่บริเวณหูด้านขวาเนี่ย
ฉีกขาดยาวหนึ่งนิ้วศีรษะด้านหลังแตก
ตามตัวมีแผลฟกช้ำหลายจุดเลยค่ะ

เจ้าหน้าที่กู้ชีพก็ต้องรีบประถมพยาบาลให้

ทีนี้ สืบเนื่องมาจากอะไรเรื่องราวที่เกิดขึ้น
กลับไปเมื่อคืนวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคม
นายคมกริจเนี่ยก็คือชายเร่ร่อนคนนี้เนี่ยนะคะ
เสพยาบ้าเอายาบ้าจากไหนอะ
เสพยาบ้าจนกระทั่งมีอาการคลุ้มคลั่งหลอนค่ะ
โวยวายอยู่บริเวณเพลิงพักตรงนี้
แล้วตะโกนด่าทอท้าต่อยกับกลุ่มรายเดอร์

แล้วพอเสพปุ๊บหลอนไง
ท้าตีท้าต่อยกับกลุ่มรายเดอร์ที่นั่งรอส่งของอยู่บริเวณใกล้เคียง
ทีนี้รายเดอร์คนหนึ่งก็คือชื่อว่าปิ่นทองอายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะ

ในที่สุดทั้งคู่มีเรื่องกันต่างคนต่างใช้อาวุธ
ทั้งเหล็กทั้งไม้ทำร้ายร่างกายกันนะคะอ่า
พอเกิดเรื่องแบบนี้คุณผู้ชมนี่ค่ะนี่ที่พักของเขานะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปถามทั้งสองฝ่ายเลยถามทั้งคู่เลยนะคะ
ปรากฏว่าหนังคนละม้วนเลยพูดไม่เหมือนกันเลยค่ะ
ชายเร่ร่อนคนนี้ก็คือนายคมกริจเนี่ยอ้างบอกว่า
คืนวันเกิดเหตุเนี่ยตนเองโวยวายอยู่คนเดียว
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับใครนี่แต่หนุ่มรายเดอร์นั่นแหละเดินเข้ามาหาเอง
และเป็นฝ่ายเริ่มก่อนโดยใช้ไม้ มามาตีเขา ฟาดมาที่ศีรษะของเขา
ซึ่งเขาถือเหล็กอยู่ก็เลยฟาดสวนกลับไป
จากนั้นโดนกลุ่มรายเดอร์เข้ามารุมยำเลย
รุมทำร้ายร่างกายเขาอันนี้คมกริจเล่าให้ฟังแบบนี้
ส่วนปินทองรายเดอร์ว่าไงบอกว่าคือตนเองเห็นว่านายคมกริจเนี่ยโวยวายอยู่
ก็เลยเดินเข้าไปถามแต่กลับถูกอีกฝ่ายนึงก็คือนายคมกริจนั่นแหละ
ใช้ท่อนเหล็ก ที่เป็นแกนพัดลมเนี่ยตีมาที่ใบหน้าสองครั้งเย็บไปหกเข็มด้วยกันนี่
นี่ เป็นทองนะคะ โดนสองข้าง เลย โอ้โหโดนสองข้างเลยเหรอ โอ้ โห
ทีนี้เขาเลยตัดสินใจใช้ไม้ซึ่งเป็นลักษณะไม้กวาดที่ถือมาด้วย
ตีสวนกลับไปนะคะก็จากนั้นก็พยายามแย่งท่อนเหล็กของนายคมกริจ
กลับมาแล้วฟาดไปที่ศีรษะคู่กรณีเพื่อเป็นการป้องกันตัวค่ะ

ส่วนนายกเทศมนตรีเมืองบางคูรัฐที่บางบัวทองนนทบุรีชื่อว่าพิมพัชชา
บอกว่าให้ข้อมูลบอกว่าก่อนหน้านี้นายคมกริจเนี่ย
เคยทำเพลิงพักอาศัยอยู่ในระแวกใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นพื้นที่สาธารณะนิสัยของนายคมกริจคือ
ชอบลักเล็กขโมยน้อยแถมยังเสพยาเสพติดก็คือยาบ้า
ชาวบ้านก็เลยแจ้งตำรวจให้มาจับแล้วก็นำตัวไปบำบัดรักษา
จากนั้นทางเทศบาลก็มารื้อเพลิงพักออกไป
แต่นายคมกริจเนี่ยกลับมาออกมาจากศูนย์บำบัดยาเสพติดก็มาสร้างใหม่
สร้างเพลิงพักตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ไม่เลิกพฤติกรรมเสพยาเสพติดแล้วไปขโมยข้าวของของชาวบ้าน
ล่าสุดเนี่ยค่ะเป็นพฤติกรรมวีรกรรมล่าสุดคือมาทำร้ายรายเดอร์
แม่ค้าขายส้มตำที่เขาอยู่ติดกันกับเพลิงพักของนายคมกริจนะคะ
รับบอกว่าเดือดร้อนกับพฤติกรรมของนายคมกริจสุดเลย
เพราะมักจะใช้ผ้าคลุมหัวแล้วนั่งเสพยาบ้าบริเวณเพลิงพักตรงนี้
หลายครั้งนะคะที่ลูกค้าเนี่ยมากินอาหารไปมองลูกค้าร้านส้มตำเนี่ย
มองแบบตาขวางอะ โอ้ยแบบนี้มันจะเสียลูกค้านะ
ใช่ทำเสียงเกรี้ยวกราดด้วยเป็นพฤติกรรมที่อันตรายมากเลย
เสียลูกค้าจริงเพราะว่าลูกค้าเนี่ยก็ไม่กล้ามาเป็นดอมกล้าไปป่ะ
สมมุติไปเนี่ยแล้วเจอเพลิงตรงนี้เห็นคมกริจนั่งเสพยาอยู่

ไม่มีใครกล้าไปกลัวว่าเดี๋ยวนายคมกิจเนี่ยจะเข้ามาทำร้ายร่างกายนะคะ
ทีนี้เจ้าของร้านส้มตำบอกว่าอยากให้เจ้าหน้าที่พาตัวนายคมกริจไปจากตรงนี้ได้ไหม

สุดท้ายแล้วนี่ค่ะตำรวจก็คุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะ